มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ คือมันเริ่มต้นจากการขี่รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกัน แค่นั้นเลยจริงๆ มันเป็นลักษณะที่ว่าวัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ยนะคะ เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มา คือมาจากนครปฐมเข้ามากรุงเทพมาหาแฟนสาว แล้วไปเจอรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นเจ้าถิ่น แล้วบังเอิญบังเอิญไปเฉี่ยวกัน แต่เขาบอกว่าตอนนั้นตอนเฉี่ยวอะ ไม่ได้จอด ไม่ได้ไปเจรจาค่าเสียหายอะไร เพราะเขามองว่ามันนิดเดียวมากๆ ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นครับอืม
วัยรุ่นเจ้าถิ่นนู่นบุกไปถึงวัยรุ่นต่างถิ่นนะคะที่มาคนเดียวมาหาแฟนสาวอะบุกจะไปถล่มเขาแต่วัยรุ่นต่างถิ่นเขาสวนกลับนะคะเขาสวนกลับจนทำให้เสียชีวิตไปสองบาดเจ็บไปหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ใช่ไหม
ใครวะ

สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
ลงเลย
นี่แหละค่ะภาพนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานตอนประมาณห้าโมงสี่สิบสี่นาทีตอนเย็นน่ะนะคะ ครับ
ตั้งแต่ต้นคลิปจะเห็นเลยว่ามีผู้ชายประมาณสักหกคนได้มายืนอยู่หน้าบ้าน

อันนี้อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะถนนกาญจนาพิเศษเขตบางแครกรุงเทพ
นายนัทธวุฒิอายุยี่สิบเอ็ดที่ใส่เสื้อสีเหลืองเหลืองอะค่ะ
เขาก็วิ่งถือมีดสองเล่มออกไปจากบ้าน
กลุ่มคนที่อยู่หน้าบ้านก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เห็นไหมคะนายนัทธวุฒิมาแล้วถือมีดแล้ววิ่งไป
กลุ่มวัยรุ่นที่มาหน้าบ้านก็วิ่งหนี
เดี๋ยวสักพักแฟนสาวของนายนัทธวุฒิก็คือคนที่ใส่เสื้อสีขาวเดินออกจากบ้านไปดู
นี่นะคะแฟนเดินมาดูแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป นี่นะคะ ทีนี้อยากให้ดูคลิปอีกมุมหนึ่งเป็นช่วงที่ผู้ก่อเหตุไล่แทงกลุ่มผู้ตายชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ภาพมุมนี้นะคะ
จะมีภาพจังหวะที่กลุ่มคนเจ็บก้มกราบ แล้วก็บอกว่าอย่าทำอย่าทำ
ภาพอาจจะไกลหน่อยคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ
วิ่งไล่ออกจากบ้านแล้วก็เข้าซอยข้างบ้านมามาเป็นตอน
มันก็มาเป็นภาพนี้แหละเดี๋ยวดูภาพกันเต็มนิดนึงค่ะ
พอบอกว่าจะลุม โชก็โดนลุมนะ โอ้ตำรวจก็ช้าเหลือเกินนะ มันจะไปซ้ำ มันไปซ้ำ

ร้ายมันก็มาแล้ว

นี่นะคะคุณผู้ชมคะสองคลิปนี้ต่อเนื่องกัน
จะเห็นได้ว่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นหลายคนเลย
ไปยืนอยู่หน้าบ้านของวัยรุ่นต่างถิ่น
แล้วหลายคนนี้ตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน
วัยรุ่นต่างถิ่นคนเดียวคือนายนัทธวุฒิเสื้อสีเหลือง
ออกมาจากบ้านคือสู้ครับคนเดียวนะสู้แต่ถือมีดไปสองเล่มไง
แล้วก็ไปไล่แทงเขาจนมีคนเจ็บคนตายนะคะตอนวิ่งออกมา
เนี่ยออกไปคนเดียวเลยนะแต่แต่วัยรุ่นเจ้าถิ่นมากันหลายคนมาก
มาหน้าบ้านเขาอะค่ะ วิ่งหนีออกไปนู่นเลย
ปรากฏถูกไล่แทง ใช่มีทั้งเจ็บทั้งตายเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะรอยเลือดเศษหินกระจายเกลื่อนเลย
โดยเฉพาะหน้าบ้านหลังนึงมีเศษหินเศษกระจก
หน้าบ้านอะแตกเต็มไปหมด ที่เกิดเหตุมีคนเจ็บสามคนค่ะ
นายสมเดชดุลยพัฒน์หรือในต้นอายุยี่สิบ
ถูกแทงใต้ราวนมซ้ายแขนซ้ายและอีกหลายจุดเลยสิบกว่าแผลนะคะ
ส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปดแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
นายถิติวุฒิกลิ่นโพหรือแซมอายุ สิบเก้า
ถูกแทงใต้ราวนมซ้ายคอด้านขวาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราชบางแค
สุดท้ายเสียชีวิตเหมือนกัน ครับ
นายพันกรอึ้งโตหรือเยออายุยี่สิบ
ถูกแทงบาดเจ็บนะคะก็คือบาดแผลเนี่ยตามลำตัว
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ได้ส่งไปโรงพยาบาลนะคะ
นี่ค่ะตายสองอะคุณผู้ชมดูสิ
คนก่อเหตุคือนายนัทธวุฒิพึ่งเริกดีอายุ

หลังก่อเหตุก็ไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านค่ะ

จับได้พร้อมมีดของกลาง
เป็นสปาต้าสิบแปดนิ้วเล่มหนึ่ง
เป็นมีดยาวสิบห้านิ้วอีกเล่มหนึ่ง

แต่สภาพนายนัทธวุฒิที่หลังจากก่อเหตุแล้วไปหลบในบ้าน
ก็สะบักสะบอมนะแขนซ้ายหัก

แล้วก็นำตัวส่งตำรวจสนเพชรเกษม

แต่ยังมีกลุ่มคู่อริอะค่ะครับ
ตอนที่นำตัวนายนัทธวุฒิไปสอบสวนที่สอนอเพชรเกษมนะ
มีกลุ่มของคนเจ็บคนตายที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะคะครับ

มารอเจอผู้ก่อเหตุ
มาโอ้โหอยู่หน้าโรงพักอะอยู่หน้าสอนอเพชรเกษมอะ

ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านที่นครปฐม
ก็มาหาแฟนสาวที่บ้านหลังนี้แหละ อืม
แล้วรถไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของกลุ่มคนเจ็บคนตาย
ซึ่งก็เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นอยู่ในพื้นที่

เพราะมันไม่มีอะไรเสียหายมันเฉียวชนกันนิดเดียวจริง

กลุ่มคนเจ็บกลุ่มคนตายมาถามหาหน้าบ้านมาตะโกนท้าทาย
หน้าบ้านตามภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วเขาบอกว่าคือกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นกลุ่มนี้
ไม่ได้แค่ตะโกนเรียกเขาตะโกนท้าทายเขา
คว่างปลาสิ่งของเข้ามาในบ้านเขาด้วย
ทรัพย์สินเขาเสียหายเขาก็เลยโกรธมาก
คว้ามีดไปสองเล่มก็ออกไป
แล้วก็ไปสู้กับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเขาบอกว่าที่ทำไปเนี่ย
เพราะเขาโกรธและปกป้องแฟนสาวด้วย
เพราะไม่รู้ว่าถ้ากลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นกลุ่มนี้บุกเข้ามาในบ้านได้มันจะเกิดอะไรขึ้น
แต่เขาบอกว่าพอออกไปแล้วเนี่ยเขาก็โดนนะ
ไม่ใช่เขาเอามีดไปไล่แทงอย่างเดียวนะ
วัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยเอาไม้มาตีเขาด้วย
เขาก็เลยต้องเอามีดไปป้องกันตัวก็เลยแทงไป

แทงไปมั่วไม่รู้ว่าโดนใครบ้าง
จนกลุ่มคู่กรณีแตกกระเจิง
เขาก็เลยวิ่งไปหลบในบ้าน

นี่ค่ะหลังจากนั้นเขาก็ยืนยันว่าป้องกันตัว
กู้ภัยก็ไปช่วยเขาด้วยเพราะเขาก็เจ็บด้วย
แล้วก็นำตัวส่งตำรวจตำรวจก็สอบสวนที่โรงพัก

ผมเชื่อว่ามันมีความคิดเห็นเป็นเป็นสองส่วนแน่ใช่ไหมฮะ
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่มันไม่ควรจะมีคนเจ็บคนตาย

อันนี้เป็นภาพกลางซอยที่ว่าเขาไล่กันมาแล้วนะฮะ
คือเสียงของคนที่ถูกไล่มาที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ย
แม้จะมีพวกมากกว่าแต่บางคนถึงขั้นบอกกราบกราบกราบเลย
แล้วที่หน้าบ้านเนี่ยโดยเฉพาะภาพกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
หลังเกิดเหตุที่เป็นบ้านแฟนสาวของนายนัทธวุฒิเนี่ย
ตรงเนี้ย คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนี่เห็นไหมฮะ
คือว่าโอ้โหในมุมหนึ่งพูดตรงนะ
คนก็ต้องบอกว่าคุณก็ยกพวกมาหน้าบ้านเขาขนาดนี้
ใช่ไหมฮะเนี่ยแบบนี้นะฮะ
ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ย
คนที่เขาบอกว่าพวกที่ยกมาที่หน้าบ้านเนี่ย
บางทีคนที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณมีอาวุธอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะแต่อีกมุมหนึ่งคนก็มองว่าโอ้โห
แล้วนัทธวุฒิเนี่ยที่วิ่งออกไปพร้อมกับมีมีดไปด้วยเนี่ย
ไปไล่ไล่ไล่แต่นัทธวุฒิเขาบอกเขาไม่ได้แทงเขาก็แทงไปมั่ว
ใช่ไหมแทงไปมั่วเขาป้องกันตัวเพราะว่าเขาก็โดนอีกฝ่ายนึง
เอาไม้มาตีเขาแล้วก็ในบ้านเขาก็อยู่กับแฟนสาว
เขาก็กลัวว่าอ้าวแล้วถ้าเขามาในบ้านได้
แล้วเขากับแฟนสาวจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้แล้วมากันตั้งหลายคน

คนก็มองว่ามุมหนึ่งก็คือหนึ่งโอ้โหอย่างนี้ก็เกินกว่าเหตุไปไหม
ค่ะไปวิ่งไล่แทงเพราะว่าตัวเองมีมีด
แล้วถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งสมมุติเขามีมีดหรือมีปืนขึ้นมาเนี่ย
เผลอนัทธวุฒิเองนั่นแหละไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไง
ค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องฟังข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ
ว่ามันตรงกันไหมแล้วก็ต้องฟังข้อมูลจากทางตำรวจด้วยว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยลักษณะการกระทำของนายนัทธวุฒิเนี่ย
ในมุมของข้อกฎหมายมันจะลงเอยยังไงบ้างเพราะเขาอ้างว่าเขาป้องกันตัว
แต่ดูแล้วน่ากลัวมากนะ น่ากลัวมากนะฮะ โดยเฉพาะช่วงกลางซอยเนี่ย ใช่ค่ะ
เห็นว่าโอ้โหคนอยู่เยอะแยะนะ แต่เขาก็ไล่กันแบบโอ้โหไม่หยุดเลย
อันนี้ก็คือคนที่อยู่ในซอยเป็นคนถ่ายคลิปนะ

อย่างอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมกลางซอยยังมีคุณป้าอยู่คนหนึ่งใช่ไหม

เรามาคุยกับทางฝั่งของเจ้าถิ่นหน่อย

เจ้าถิ่นที่บุกไปหน้าบ้านเขาเนี่ย
ซึ่งนัทธวุฒิบอกว่าขี่จักรยานยนต์ไปเฉียวชน

วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

นี่ฮะชื่อว่านัทธพลมากนามนะ

คือนัทธพลเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
นัทพลบอกว่า คือตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับอาจจะเป็นชนวนเหตุหรือเปล่านะ
บายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่รถย้อนสอนไปจอดอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เขาขี่ย้อนสอนค่ะนะแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนัทธวุฒิเนี่ยนะฮะ
เขาก็ขี่รถตามมาแล้วมองหน้า ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมเป็นเด็กที่ไหน
ตอนนั้นบายบอกว่าผมก็ยืนงงอยู่พักนึงเพราะไม่รู้ว่าเอ๊ะผมไปทำอะไรผิด
แล้วผมก็เลยโทรหาเพื่อน เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟัง
แล้วเพื่อนเนี่ยซึ่งอยู่ในพื้นที่แถวนี้ไง ก็เหมือนกับเจ้าถิ่นเนี่ย
เพื่อนก็เลยชวนกันบอกเฮ้ยไปงั้นไปเคลียร์บ้านไหนเดี๋ยวไปเคลียร์
เพราะว่าตัวบายบอกว่าผมก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่ดีเจอมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาถาม
มีปัญหาอะไรเป็นเด็กที่ไหนผมต้องใช้เส้นทางแถวนี้บ่อย
ผมไม่อยากจะมีเรื่องกับใครผมก็เลยชวนเพื่อนไปเคลียร์กัน
ก็ตระเวนขี่รถถามตามวินจอยอแถวนั้นถามพ่อค้าแม่ค้า
ว่าผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้อยู่บ้านแบบไหนอะไรยังไง
จนกระทั่งรู้ว่าอ๋อเขามาบ้านหลังนี้ ก็คือหลังของบ้านแฟนสาวเขานี่แหละ
ไปถึงผมก็เนี่ยฮะอันนี้บายเขาบอกนะในมุมของเขาบอก
ผมก็พยายามตะโกนเรียกเขาไม่ยอมออกมาจนกระทั่งสักพักนึงนั่นแหละ
เขาวิ่งออกมาพร้อมกับมีดสองเล่ม อ่าแต่ในมุมนี้ก็ต้องก็ต้องเห็นว่ามันมีหลักฐานตรงที่ว่า
ไม่ได้ตะโกนอย่างเดียวไงมีโค้งมีเครื่องอะไรเข้าไปด้วย
แต่ว่านัทธวุฒิเนี่ยวิ่งออกมาพร้อมกับมีดสองเล่มแล้วไล่แทงไล่ฟันพวกผมนะ
ผมเนี่ยมากันเนี่ย หกคนได้นะครับโดยแซมเนี่ย ซึ่งคนนี้เสียชีวิตนะฮะ
ถูกแทงเป็นคนแรกแล้วถูกแทงไปหลายครั้ง
ตามมาด้วยคนที่สองที่ถูกแทงก็คือต้นต้นก็เสียชีวิต
เพราะว่าต้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเห็นว่าถูกแทงพยายามเข้าไปช่วยแล้วช่วยไม่ทันจริง
เช่นเดียวกับนิดนิดหรือว่าพาสกรเป็นหนึ่งในกลุ่มเจ้าถิ่นนี่แหละ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีเจตนาจะไปทำร้ายเขาจริง
ไปที่บ้านเนี่ยนะแค่จะไปเคลียร์ตอนเกิดเหตุเนี่ย
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงกราบไหมเขาบอกเนี่ยเขาเนี่ยแหละเป็นคนกราบเท้าขอชีวิตด้วยซ้ำ

เขาก็ขับรถตามผมมาแล้วก็มาจอดหน้าผมแล้วก็บอกว่ามึงมองหน้ากูอะไรเปล่า
ผมก็บอกว่าผมมองหน้าอะไรครับพี่ผมมองหน้าอะไรพี่
เขาก็ถามว่ามึงเด็กไหนบอกผมเด็กวัดม่วงเนี่ย
เขาบอกกูไม่อยากมีเรื่องกับเด็ก เขาก็ขับรถหนีไป

มอไซค์ครับถามว่าเนี่ยคนนี้คือใครอะไรยังไงวินเขาบอกว่าน้องคุณชื่อบอยแต่ว่าพี่วินเขาไม่รู้
จากบ้านใช่ไหมพี่ก็เลยไปสอบถามอีกอันนี้ก็ได้ได้ที่อยู่เขา
มึงออกมาดิเฮ้ยมึงออกมาดิอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับใช่ครับ แต่เขาก็ไม่ยอมออก อืม แล้วนะคนคนคนที่บายเขามันก็เขาเขาก็โมโหเขาตะโกนเรียก ผมไม่ผมไม่ได้
ตะโกนเรียกหรอกผมอยู่อยู่ข้างหลัง

ใช่ไหมผมตั้งใจกลับมาเรียกกลับมาเคลียร์กับ
กลับมาอะไรไม่อะไรกันมาเลย

ผมมาก้มกราบมันอยู่ตรงตรงเนี้ย
ถามถามให้รู้เลยผมผมผมก้มกราบผมร้องขอชีวิตว่า

ไม่ให้มาแทงน้องผมคนที่ตายอีกคนนึงอะ
ผมคิดว่ามันไม่เสียด้วยที่ผมอุ้มเขาขึ้นรถนะครับ

แต่ผมคิดว่าน้องผมคนนี้เสียเสียแน่นอนแล้ว
เพราะหน้ามันมันสิ้นแล้วแล้วไม่มีคนช่วย
เลย โอ้ พยายามเรียกขอให้คนช่วยเลย ใช่ครับ

ถ้ามีคนช่วยเลือดมันไม่เสียเลือดเยอะขนาดนี้หรอกครับ
เท่ากับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจะบอกไม่ตรงกันใช่ไหม

เพราะว่าในกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเราก็คืออย่างบายเนี่ยบอกว่า
หน้าร้านสะดวกซื้ออยู่ดีเนี่ยเขามาถามผมว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเป็นเด็กแถวไหน
ใช่ค่ะแต่ผู้ที่ก่อเหตุเขาบอกว่าก็เขาเป็นนุ่มต่างถิ่นขี่รถจักรยานยนต์มาจากนครปฐมแล้วไปเฉี่ยวกับรถจักรยานยนต์ของหนึ่งในกลุ่มผู้เจ็บผู้ตายอะ

เขาบอกเฉียวแบบไม่มีอะไรเสียหายก็เลยไม่ได้คุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยเลยแล้วผมก็ไปเลยแม่แต่ร้านสะดวกซื้อมีกล้องอยู่แล้วใช่ไหมถ้าตำรวจจะขยายผลเนี่ยผมว่าไปดูได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับย้อนไปดูกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะช่วงที่ วัยรุ่นเขามาตะโกนเรียกกันอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ
เห็นตรงนู้นไหมฮะบ้านฝั่งตรงข้ามอะ จะมี คุณพี่บ้านฝั่งตรงข้ามนั่งยองเนี่ยเหมือนกับล้างถ้วยล้างจานอะไรอยู่ฮะ
เสื้อเขียวตรงนู้นอะนี่นะฮะ นี่เห็นไหมคือเขาก็นั่งล้างอยู่นะ จนกระทั่ง ณัฐวุฒิเขาวิ่งออกมาจากบ้านพร้อมกับมีดนะนะ
พี่เขาปิดประตูเลยนะแต่ก็นั่งล้างจานต่อ เหมือนกับอาจจะยังตกใจอยู่
แต่ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน แล้วก็กลับมานั่งล้างต่อ หรืออาจจะเห็นว่ากลุ่มนี้เขาวิ่งออกไปนู่นแล้วละมั้งอาจจะไกลแถวบ้านแล้ว
นี่ฮะ วันนี้เราก็เลยไปคุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับคุณสิรินาถ น้ำบางช้างอายุสี่สิบห้าปีนี่ฮะ อยู่ในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ
เธอบอกกำลังนั่งล้างจานอยู่หน้าบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านหลังที่เขามาตามเอาเรื่องกันนี่แหละ
เธอบอกว่าล้างจานยังไม่เสร็จเลยนะวัยรุ่นเนี่ยมาเรียกผู้ก่อเหตุที่อยู่ในบ้านทีแรกที่เห็นว่านั่งนั่งอยู่ยังไม่ใช่อะไรหรอก
คิดว่าเขาเพื่อนกันอ่านึกว่าเพื่อนกันกลุ่มวัยรุ่นก็มาเรียกอะไรกันอย่างเนี้ยเรียกอยู่ตั้งนานจนกระทั่งคนก่อเหตุวิ่งถือมีดออกมานั่นแหละพี่ก็เลยรีบปิดบ้านเลยนะเพราะไม่อยากไปยุ่ง
เกี่ยวไม่อยากไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ด้วย

แล้วทีนี้เขาก็มาเรียกกัน
เขาเรียกกันแล้วแต่ตอนนั้นไม่ออกมา ที่หนู เข้า บ้านตอนที่เขาออกมาแล้ว เออพี่ จ๋า ก็คิด

นั้นเสร็จยัง ยังไม่เสร็จเขาเปิดประตูวิ่งออกมา
มันประตูวิ่งกันมาหนูก็เลยเข้าหนูก็เลยเปิดประตูแล้ว อ๋อ

ส่วนวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
ชื่อนายพิรุณนะฮะ

ตัวผู้ก่อเหตุกับนายนัทพล

จะตามไปหากันจนถึงบ้าน
แล้วก็มีเรื่องบานปลายขนาดนี้
ปุ๊บผมก็ไปไล่ไอ้คนแทงไล่คนแทงปุ๊บมันก็ฟังผมว่ามันก็ไปขับรถไปที่สำคัญคือ

คนมันแยกกันแล้วคงไม่ไม่น่าจะใช่อะไรแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา ปกติพี่ก็รู้จักกับมือแทงด้วย รู้จักคือแบบว่าเด็กคนเนี้ย เป็นคนที่แบบมันไม่ยุ่งอะไรกับใครอะ
สงสารเขานั่นแหละเขาคือเขาทำคือเขาป้องกันตัวเขา
ฟันทางนู้นเสร็จเขาอะไรเสร็จเขาก็ไม่หนีนะ
เขาก็ถือมีดอะไรรอตำรวจรอให้ตำรวจมาเขาก็ไม่หนี
เขาวิ่งมาเขาก็เข้าบ้านฝั่งนู้นก็ตามมาตามมาก็มาอยู่หน้าบ้านเขา
เฟี่ยงของมาอะไรใส่เขาไงเขาถึงได้ออกมาป้องกันตัว
พี่คิดว่าอันที่จริงถ้าเขาไม่ออกมาฝั่งนี้ก็จะไม่หยุดสักทีไง
ขอโทษกันไม่ได้มันใจร้อน นี่ค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่
คนที่อยู่บ้านใกล้ใกล้บ้านหลังที่เกิดเหตุเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้
คุณผู้ชมคิดยังไงบ้างคะข่าวนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมา
แสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
เดี๋ยวตามข้อมูลเรื่อยนะคะคือวันนี้ทางฝั่งของผู้เสียชีวิตนะคะ
ครอบครัวก็ได้มีการนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกชาย
จุดที่ถูกแทงครับแล้วก็ในจุดที่นั่งรอความช่วยเหลือ
มีผ้าขาวบางเขียนชื่อนามสกุลดอกไม้ทูบเทียนมาประกอบพิธี
ญาติก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนินสุขารามนะคะที่บางบอนกรุงเทพ
จะมีพิธีรดน้ำศพสวดพระอภิษฐรรมศพสามวันพรุ่งนี้คืนแรก
นางน้อยบวรรำอายุหกสิบสองแม่ของนายสมเดชหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายกินข้าวเสร็จ เพื่อนมาตามให้ออกไป
คุณผู้ชมลองฟังดูสิคะลูกชายนั่งกินข้าวอยู่เพื่อนมาตามให้ออกไป
บอกไปช่วยหน่อย อืม ก็ไปกับเพื่อนค่ะ
หลังจากนั้นมีคนโทรมาหาแม่ว่าลูกชายโดนแทงแล้วนะ
ตอนนั้นแม่ไม่คิดว่าลูกชายตาย แต่สุดท้ายลูกชายแม่คือตาย
แม่ก็ถามว่าทำไมต้องทำขนาดนี้ล่ะถ้าจะป้องกันตัวก็ไม่ควรทำให้ถึงตายไหม
ไม่รู้สิเขาจะป้องกันอะไรอีกคนทำเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็จะแก้ตัวยังไงก็ไม่รู้เขา ลูกเราถึงขนาดนั้นแล้ว
ทีมข่าวนะคะเดินดูตามรอยเลือดของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ที่มันหยดไปตามทางอะค่ะเนี่ยค่ะคือมันหยดไปตามทางจริงจริงนะ
เป็นกิโลนะคือชาวบ้านบอกว่าคนเจ็บทั้งสองคนซุดอยู่ที่ปากซอย
ผู้ก่อเหตุถือมีดมาสองมือเลยสองเล่มตามเข้ามา
แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปห้าม มีชาวบ้านคนนึงนะคะ
อยู่ริมคลองภาษีเจริญบอกว่าตอนที่รถจักรยานยนต์ของคนเจ็บผ่านมาสองคัน
คืออาการแย่แล้วอะ เลือดหยดเป็นทางตอนนั้นได้ยินเสียงตะโกนว่า
หน่อยหลบหน่อยให้ผลไปก่อนมีคนเจ็บ มอไซค์มาเนี่ยลงเร่งเร่งไล่เรามาให้ให้หลบหลบหน่อยแล้วมันมีมอไซค์เขาสวนมาทางทางนู้น ก็จะให้เขาหลบ แต่เห็นตัวคนโดนล้มเนี่ย ตะแคง อย่างนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงคันหลังมารู้สึกจะมาสองคันแต่คันหลังเนี่ยผมเห็นแวบๆเพราะผมอยู่ในบ้าน
นี่นะคะเราก็ให้คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลค่อนข้างจะรอบด้าน
ก็คือทางฝั่งนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุเขาก็เป็นนุ่มต่างถิ่น
เขาบอกว่าเขาป้องกันตัวครับกับทางกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่เสียชีวิตไปสอง
บาดเจ็บไปหนึ่งเนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาแค่จะไปเคลียร์แค่จะไปคุย
หนึ่งว่ารักษณะแบบนี้จะแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้าง
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาพยายามฆ่าและเรื่องของการพาอาวุธมีดไป
ที่สาธารณะอะค่ะ นายนัทธวุฒิอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
ก็เป็นพื้นที่ของสนเพชรเกษม ก็รอส่งฝากขังศาลอาญาธนบุรี
เช้าวันพรุ่งนี้นะคะ แม่ของนายนัทธวุฒิให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ ครับ
แต่แม่บอกว่าขอไม่บันทึกภาพแล้วกันนะแม่ขอให้ข้อมูลเบื้องต้นเฉย
แม่บอกว่าแม่เสียใจมากเชื่อว่าลูกชายหลังชนฝาแล้วจริง
คือหลังชนฝาจนต้องป้องกันตัวครับก็กลุ่มผู้ก่อเหตุมากันตั้งหลายคน
แม่ขอความเป็นธรรมหน่อยได้ไหมขอความเป็นธรรมให้ลูกชายหน่อยได้ไหม
ลูกชายเป็นคนดีขยันทำมาหากินไม่เคยก่อเหตุรุนแรงด้วย
แต่อันนี้โอ้โหอีกฝั่งนึงมันหลายคนจริงลูกแม่ก็ต้องป้องกันตัว
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเพื่อนของนายนัทธวุฒิผู้ต้องหาค่ะ
เขาไปเยี่ยมนะคะแล้วเขียนจดหมายให้กำลังใจเพื่อนแบบนี้ค่ะ
กินเยอะนะเพื่อนทุกคนเพื่อนรู้ข่าวแล้วไม่ต้องคิดมากสู้
นี่นะคะนี่หมูเองเพื่อน คือเพื่อนไปเยี่ยมแล้วก็ไปให้กำลังใจ
ครับ คือผมว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะให้อุทาหรณ์แล้วก็บทเรียนสำหรับทุกฝ่ายนะ
โดยเฉพาะจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่อันนี้พูดตรงนะ
แง่มุมของความเป็นเจ้าถิ่นใช่ไหม
คือถ้าคุณมีปัญหาอะไรแล้วอยากจะเคลียร์อยากจะพูดอยากจะคุยอะไรกันจริงเนี่ย
แม่การใช้วิธีลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ใช่ว่า จะได้ผลดีเสมอไป

หรือว่าฝั่งของนัทธวุฒิเองอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
คือถ้าเขาเลือกโอเคล่ะเขาอาจจะมองว่าไม่ไหวแล้ว
เขาก็ถึงขีดสุดแล้วแล้วเขาคว้ามีดวิ่งออกไปเลยเนี่ย
แต่ถ้าเขาเลือกวิธีการอื่นที่มันจะสามารถ

เขาอาจจะไม่ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายติดคุกในวันนี้ก็ได้
ต้องเป็นอุทาหรณ์นะคะถึงแม้ว่าต้นเหตุของเรื่องนี้
ทั้งสองฝ่ายเขาให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
แต่ข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายต้นเรื่องมันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากจริงนะคะ

แค่ขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย

นัทธวุฒิมาถามว่าเป็นเด็กที่ไหนเนี่ยมามองหน้า

ต่อให้มันไม่ตรงกันแต่สองเรื่องนี้มันแบบเป็นเรื่องแค่นี้จริง

คุณจะมาเคลียร์มาอะไรแล้วมันบานปลาย
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่างเพิ่มเติมกันแล้วกันนะฮะ
ทำผงทำแผนจะทำหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ